กลับมาในช่วงนี้น้องใบตองยังคึกคักอยู่นะ
คักหน่อยค่ะเมื่อสักครู่นี้ฟังเพลงชิลเวลาโอ้โหเพราะมาก
คุณผู้ชมอยากให้ฟังกันสดจริงเลย
เห็นคุณผู้ชมส่งข้อความผ่านทางไลน์มาเยอะมากด้วยนะคะทักทายกันมาได้
มีข้อความหนึ่งบอกว่าอยากเห็นคุณชนะเต้นดิฉันเห็น
ไหนโชว์หน่อยโชว์อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงเอาใจเอาใจคนดูหน่อย
คุณผู้ชมใครที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนกับเราก็แอดกันมาได้นะ
ส่วนในช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องนี้กันก่อน
เขาบอกว่าเป็นเรื่องที่คนไทยนั้นชื่นชอบมาเป็นเวลานานแล้ว
แล้วก็อยู่กับสังคมไทยของเรามา
เรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาล

ไปลองซื้อที่ร้านนี้เขาบอกว่าพอซื้อเสร็จไปแล้ว
มีของแถมให้ก็คือคาถาปลุกเสกให้โชคดี
ไปกันที่จังหวัดอ่างทองครับ

ทอด ที่วัด ถ้าเข้ารางวัลน้อยๆมาต่ำกว่าแสนลงมาไปไม่ได้นะหลวงพ่อเพราะว่าน้ำมันมันแพงสาธุสาธุโอ้สัมปจิตจามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสาธุสาธุสา

พอซื้อที่ร้านของพี่แกเนี่ย

โชคดีกันไปนั่นก็คือ
นายปัญญาเอกจีนนะครับอายุเจ็ดสิบหกปี
พ่อค้าสลากินแบ่งรัฐบาลที่ตลาดเทศบาลเมืองอ่างทอง อืม

จะทำการปลูกเสกคาถาให้กับลูกค้า

พร้อมกับเพิ่มยอดขายสลากให้กับตัวเองอีกตั้งหากนะครับ

จะมาขายแล้วก็ทำการสวดมนต์ภาวนากับสลาก
เพื่อให้ผู้ซื้อได้ถูกรางวัล
และเมื่อมีลูกค้ามาซื้อก็ให้พร
ท่องกระถาไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบ

สวดถ้าเขาขอ บางทีบางคนไม่ขอเราเราสวด
มาจากบ้านหมดแล้วถ้าหากว่าขอลุง
มันงวดนี้ไม่ไม่ไม่เสกกระถาให้หนูเลยเอาได้ได้
หนูเอามาเลยกี่ใบเขาก็ส่งมาส่งมาฉันก็ส่งให้เขา

เขาเข้ารางวัลใหญ่ปุ๊บเขาก็จะ
นำรถด้วยนำพระป่าด้วยไปทอดกฐินที่วัดท่าสูง จังหวัดอุทัยธานีหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ทำพระป่าหนึ่งกองไปให้เขา ไม่ไปไม่ได้นะถ้าข้าวรางวัลใหญ่ๆราคา
ขายหมดทุกงวดไหม หมดทุกงวดเลย
คุณผู้ชมครับหลายคนอาจจะสงสัย
ซื้อไปแล้วมันจะถูกจริง

เขาบอกว่าตัวเองเป็นลูกค้าประจำของคุณตามานานแล้ว

ทุกครั้งเลยเหรอคะ เออ

ลองไปถามแกกันดูแล้วกันเขาบอกว่ามีความสุข

ที่เห็นคุณตามาขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
ผมถ้าถูกรางวัลใหญ่ก็ต้องไปครับ ก็น่า

เพราะสองสองใบแล้วสองใบแล้ว
คุณผู้ชมยังไงก็
ใครที่ไม่เชื่ออะไรก็ไปลองดูแล้วกันนะ
แต่เราไม่แนะนำเรื่องของ การซื้อสลากกินแบ่งที่มันผิดกฎหมาย
ถูกต้องซื้อให้ถูกกฎหมายแล้วกันนะคะ
เดี๋ยวนี้มีขายกันเยอะแยะมากมายเลยในราคาแปดสิบบาทด้วย
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มารุ้นไปพร้อมกันคุณผู้ชมค่ะ
ฉันอยากจะอ่านให้ฟังเหลือเกินว่าเลขที่ออกมันจะเป็นเลขอะไร
ลุ้นกับน้องใบตองได้ในวันพรุ่งนี้ในวันที่
สลากกินแบ่งรัฐบาลนั้นออกเพราะว่าไทยรัฐทีวีของเราถ่ายทอดสดนะครับ ถูกต้องค่ะคุณผู้ชมค่ะมากันที่จังหวัดชุมพรกันบ้างนะคะ
ชาวประมงแถวนี้เนี่ยเขามีการวางอวนจับกุ้ง
และที่สำคัญเลยนะคะตอนนี้สร้างรายได้หลายพันบาทเลย
เพราะว่านำสารพระภูมิเก่าไปสร้างเป็นหมู่บ้านปลา

วันนั้นเรานำเสนอเรื่องของการสร้างหมู่บ้านปลากันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ

ถูกต้องนี่แหละค่ะสารพระภูมิเก่าพวกนี้นี่แหละค่ะ

นี่คือวิถีชีวิตชุมชนชาวประมงชายฝั่งบ้านสะพลีตำบลสะพลีอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรค่ะคุณผู้ชม
รวมตัวกันเก็บสารพระภูมิเก่าชำรุดหลายพันชิ้นนะคะ
ที่ชาวบ้านนำไปวางทิ้งไว้ตามริมถนนต่าง
นำไปสร้างหมู่บ้านปลาให้สัตว์น้ำในทะเลอาศัยค่ะ
ปัจจุบันชาวประมงสามารถออกไปจับสัตว์น้ำรอบบริเวณดังกล่าวได้จำนวนมากเลยนะคะ
โดยเฉพาะกุ้งแชร์บ๊วยตัวใหญ่นี่
เป็นไงล่ะโอ้โหเพียบเลยอะ

โอ้โหสร้างรายได้วันละหลายพันบาทเลยทีเดียวคุณผู้ชมค่ะ
นายพิสิทธิ์ลีวิริยภัยทูลนะคะผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้า
และนายนรงม่วงทองคำประธานกลุ่มเรือประมงพื้นบ้านสะพลีบอกว่า
โครงการหมู่บ้านปลานี้ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากเลย

ชาวประมงมีรายได้ตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทไปจนถึง สองพัน บาททุกวันค่ะ
แล้วสารพระภูมินะคะก็ทำมาจากปูนซีเมนคุณผู้ชม
เปรียบเสมือนปากการังเทียมที่หน่วยงานรัฐสร้าง
แล้วก็นำไปทิ้งไว้กลางทะเลที่ทำจากปูนซีเมนเช่นเดียวกันนั่นเอง
การังเนี่ยนะที่โยนลงไปเป็นปากการังเทียมเนี่ยก็เหมือนเป็นแหล่งอนุบาล
สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ อะ สัตว์เล็กพวกนี้จะกลายเป็นสัตว์ใหญ่ในวันข้างหน้าไงถูกต้องและที่ สำคัญ
ใช่แล้วเขาบอกว่าสารพระภูมิเก่าชำรุดเนี่ยไม่ทำให้สิ้นเปลืองงบประมาณนะ
ขณะเดียวกันนะคะกลุ่มชาวประมงยังได้กล่าวขอบคุณนายกรัฐมนตรี
ที่ออกกฎหมายจัดระเบียบเรือประมงพาณิชย์กันอย่างจริงจัง
ทำให้ชาวประมงชายฝั่งสามารถจับสัตว์น้ำได้มากขึ้นกว่าเก่าเยอะเลยทีเดียว
โอ้โห เป็นเรื่องที่น่ายินดีของเหล่าบรรดาชาวประมงเขานะ
อันนี้ก็เป็นภูมิปัญญาเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านชาวประมงแถวนั้นนะคะ

อย่างที่บอกนั่นแหละการสร้างปากการังเทียม

ยักคิ้วหลิวตาโอ้โห ฮะยักคิ้วหลิวตาคุณก็ทำได้ไหนไหนลองยักคิ้วยักคิ้วหลิวหลิวตาหลิวตา หลิวตาเดี๋ยว

อะไรอีก เขาบอกว่าหูกระดิกได้ด้วย ยักคิ้วหลิวตาหูกระ
พอแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูความสามารถของน้องคนนี้กันนะครับ สงสารสงสารคนดู

เด็กชายกิติพัฒน์ด้วงคงหรือน้องสัน

และคุณครูที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก

ห้วยยอดจังหวัดตรังลือกันว่า

เป็นระยะเวลานานโอ้โห
ว่าแล้วน้องสันก็โชว์ความสามารถ

ให้ได้ชมกันเห็นเต็มจอแบบนี้เลยล่ะค่ะ
ฮ่าแม่กำลังเพลินเลยค่ะน้องซัน
ซึ่งความสามารถในการยักคิ้วหลิวตากระดิกหูแบบนี้
น้องสันกระซิบบอกมาว่าได้ลำเรียนวิชานี้มาจากคุณพ่อนั่นเอง
แล้วก็ชอบทำล้อเลียนเพื่อนๆและคุณครูที่โรงเรียน
ให้ได้ตลกมันฮาไปตามกันเลยล่ะ

สนุกไหมลูก เออน้อง สนุกอะ

แล้วแล้วแล้วทำมามาได้นานนานแล้วยังอะลูก ได้แล้ว
โอ๊ยคุณผู้ชมค่ะ
เชื่อเลยค่ะว่าวิชาการยักษ์คิ้วหลิวตา

เป็นวิชาความสามารถที่เรียกว่าเลียนแบบกันไม่ได้เลยค่ะ
เพราะว่ามันมาจากสายเลือดที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสามารถล้วนๆค่ะ
ก็ดูสิคะ ขนาดคุณแม่กันทริการสมาธิวัย สามสิบเอ็ด ปี
พยายามจะลองทำตามลูกชายสุดที่รักคนนี้
แต่เอ๊โอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะคุณแม่คะ
ใบหน้าและริมฝีปากของคุณแม่เริ่มจะไปแล้วค่ะ
ไปกันคนละทางค่ะคุณแม่
คุณแม่ของน้องสันยังบอกนะคะว่า
สังเกตเห็นน้องสันเริ่มฝึกยักษ์คิ้วตั้งแต่อายุสามขวบ
จนตอนนี้ทำบ่อยกลายเป็นความสามารถพิเศษ
ที่ไม่ว่าใครเจอน้องซันก็ต้องขอให้โชว์ตลอดตลอดค่ะ

คุณครูประจำชั้นของน้องสันยังบอกอีกว่า
ตอนที่เห็นน้องสันยักษ์คิ้วหลิวตา

ทำเอาคุณครูเองก็อดคำตามเด็กไม่ได้ค่ะ
เพราะความน่ารักความเทลนด์
ทำให้ตลกไปพร้อมกับเด็กนั่นเอง
ก็มีอยู่วันหนึ่งเขาก็นั่งนั่งเล่นกับเพื่อน
แล้วก็กระดิกหูให้เพื่อนๆดู

ว่าก็ยังหยอกล้อกับเขา

ถูก ดูสังเกตนานยังคะ
ก็ประมาณสักสองสัปดาห์ได้แล้ว
เพราะเขาไม่เคยทำให้เพื่อนดูนะ

เขาก็เลยเพื่อนก็มาดูเขา
ก็มารุมแล้วก็มาดู
ก็แปลกใจกันเพราะว่าทุกคนไม่เคยเห็น
เรียกได้ว่าความสามารถของน้องสัน
ไม่ว่าใครที่ได้มาอยู่ใกล้

น้ำหูน้ำตาไหลกันเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

เอาใหม่ทีละข้างเอาคิ้วขึ้นทีละข้าง
ไหวแล้วเริ่มจะตะคิวขึ้นหน้าแล้ว
แล้วเนี่ยการทำแบบนี้มันเป็นความสามารถเฉพาะตัวเหมือนกัน

แล้วแบบว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถกระดิกหูได้นะ

เออยักษ์คิ้วดิฉันยังยักษ์ไม่ได้ยังยักษ์ได้ข้างเดียว

เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ให้น้องใบตอง

ไปซ้อมยักษ์คิ้วหลิวตาขยับอะไรนะ

เดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมครับมีเรื่องราวของของกินมากมาย